ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นข่าวที่แบบมันเกิดขึ้นได้ยังไง
คนที่บาดเจ็บถูกยิงนี่ต้องบอกว่าซวยจริง
มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่ระยองขี่จักรยานยนต์ไปคุณเขียนมาสอน
แล้วไปเจอรถกระบะคันหนึ่งอืมโอ้โหคันนี้เนี่ย
ไอ้คนนี้มันคือแฟนใหม่ของอดีตภรรยาของเขา
นะยังตามหึงตามหวงตามแค้นใจเขาอยู่ใช้ปืนยิงใส่เขาเลยสามนัด
บอกไปเคาะกระจกรถก่อนถูกต้องแล้วก็ยิงใส่เลย
เสร็จแล้วโทรไปหาอดีตภรรยาบอกฉันยิงแฟนใหม่เธอแล้วนะ
อดีตภรรยาบอกยิงอะไรแฟนใหม่ฉันอยู่บ้าน
ผิดคน ยิงผิดคนนะฮะไม่น่าเชื่อนะครับเขาเจ็บนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะฮะในท้องที่สพปลวกแดงนะครับ
ตำรวจเนี่ยหลังได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบนี่ครับ
รถกระบะคันนี้ฮะขี่จักรยานยนต์ผ่านกะว่าใช่แน่
อดีตแฟนแฟนใหม่ของอดีตภรรยายิงใส่เขาสามนัดแบบเนี้ย
ไปเคาะกระจกรถค่ะตะโกนบอกว่าจะเอายังไงแล้วยิงเลย
แล้วกระสุนเข้าตรงนี้เนี่ยคือลักษณะแบบกะเอาตายนะฮะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ คือที่เกิดเหตุเนี่ย
เป็นซอยมาบยางพรยี่สิบสามนะฮะอยู่ติดกับตลาดนัดมาบยางพรนะครับ

นี่โอ้โหนี่ฮะอยู่กลางกระจกเลยนะครับ

ที่เบาะคนขับนะครับนายสาคอนนามสกุลขันคงลิงอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นพนักงานโรงงานเป็นชาวร้อยเอ็ดถูกยิงบาดเจ็บกระสุนเข้าแบบนี้เลยครับ
เข้าที่คอเหนือหัวไหล่ข้างขวาหนึ่งนัดต้นแขนข้างขวาหนึ่งนัด
ชายโครงขวาหนึ่งนัดรวมสามนัดกระสุนฝังในทั้งสามนัด
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้ต้องรอผ่าเอาหัวกระสุนออกนะครับ
ต้องบอกว่าโชคร้ายจริงอยู่ดีถูกยิงผิดคน
ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยเจอหลักฐานหลายอย่างนะครับ
กระสุนปืนขนาดจุดสองสองตกอยู่ที่บนพื้นใต้รถกระบะสองนัด
แล้วก็มีสลักยึดลูกโม่มีลูกโม่ปืนไทยประดิษฐ์ด้วยนะครับ
แต่ว่าตัวปืนเนี่ยมันหายไปนี่เจอลักษณะแบบนี้นะครับสามอย่างด้วยกัน
ก็สืบสวนจนสามารถจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุที่เป็นมือยิงได้นะครับ
คนก่อเหตุเนี่ยคือนายสุรพลชุ่มวมลคนนี้ครับอายุสามสิบสองปี

นายสุรพลเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปมอบตัวกับตำรวจที่ป้อมที่บริเวณสะพานสี่ใกล้จุดเกิดเหตุนะ
เพราะว่ารู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยยิงผิดคน
ก็เลยขี่จักรยานยนต์ไปมอบตัวกับตำรวจที่ป้อมตำรวจเลยนะฮะ
สารภาพว่ายิงผิดคนนะครับท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อครับ

นายสุรพลบอกว่าก่อนเกิดเหตุขี่จักรยานยนต์ไปในซอยมาบยางพรยี่สิบสาม
นี่ตามคำบอกเล่าของเขานะครับผู้ต้องหานะฮะ
แล้วทีนี้ไปสวนทางกับรถกระบะของคนเจ็บ
คือเขาลักษณะกำลังขับรถกลับบ้าน
รถกระบะนี้มันยี่ห้อเดียวกับ รถกระบะของแฟนใหม่ของอดีตภรรยา

รุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันสีเดียวกัน
นายสุรพลก็เห็นเขาแล้วนะฮะวนรถกลับไปแล้วก็ขี่ไปประกบด้านข้างเขา
บอกให้เขาลดกระจกลงมาคุยกันหน่อยแต่อีกฝ่ายไม่ยอมลดกระจก
เป็นผมผมก็คงไม่ลดก็ไม่รู้ใครอะนะ
ทีนี้ก็อ้างว่าโมโหฮะเขาไม่ยอมลดกระจกมาคุยด้วยชักปืนขึ้นมายิงใส่เขาสามนัดนะ
แล้วลูกโม่ปืนเนี่ยมันหลุดตกอยู่ที่จุดเกิดเหตุด้วยนะครับ
พอยิงเขาเสร็จปุ๊บโทรศัพท์ไปหาอดีตภรรยา

บอกว่าเนี่ย ได้ยิงแฟนใหม่เธอแล้วนะ อดีตภรรยาบอกว่าไหนแฟนใหม่อะไร
ก็แฟนใหม่ไม่ได้ขับรถไปไหนเลย ก็อยู่ที่บ้านเนี่ย นี่ฮะ
นายสุรพลบอกเอ้ายิงผิดคนฮะ
พอรู้ตัวว่ายิงผิดคนก็เลยขี่จักรยานยนต์ไปมอบตัว
กับตำรวจที่ป้อมตำรวจแถวนั้นครับ

เลยคว้าปืนออกมา
จอดที่กระจกผมให้จอดให้จอดให้จอดเขา

ไม่จอด ผมก็เลย

นัดครับ น่าจะประมาณสามนัด สรุปแล้ว

เราเข้าใจผิด แต่คนที่เราจะยิงอีกคนนึง ใช่ครับ เราก็ต้อง

นี่ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหมันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
คือต่อให้ตั้งใจยิงแล้วยิงถูกคนก็ไม่ได้นะครับ
พกปืนไปเจอเขาขี่จักรยานยนต์ไป

ยืนยันว่าคนเจ็บเขาไม่เคยมีปัญหา

สาเหตุเพราะอะไรอะพอรู้ไหม แล้วแล้วเพื่อนเราไม่มีเจ็บแค้นใครเลยเหรอ? ไม่รู้ครับไม่ทราบเลยครับ
งานก็ปกติ อ๋อ

กันไม่มีอะไร ก็ปกติ ครับ อ๋อ ปกติ
เราก็ส่งคุณนัทธพงศ์เรียบสันเทียทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ

คนนึงนะคะเขาคือคนเห็นเหตุการณ์เลยคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเขาอะนั่งเฝ้าอยู่หน้าร้าน
เห็นคนก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วไปจอดข้างรถกระบะ เคาะกระจกรถกระบะ
ก่อนนะคะคือชักปืนออกมาก่อนนะเอาปืนอะเคาะ แล้วตะโกนถามคนในรถกระบะว่าจะเอายังไง ครับ
แล้วยิงใส่เลยคุณผู้ชม
แล้วรถผู้บาดเจ็บจะจอดติดไฟ ติดไฟแดงค่ะแล้วก็ผู้ก่อเหตุก็มาจอดเทียบจะตะโกนบอกว่ามึงลงมามึงลงมา
แล้วก็ยิงสองนัดแรกแล้วก็แถมอีกนัดหนึ่งแล้วก็ขี่ไปเลย
ลงมาเนี่ย คนขับกระบะเขาได้เปิดกระจก ไม่ค่ะไม่ได้เปิดเลย ไม่ได้เปิดจ้ะไม่ได้เปิด
ใช่ค่ะ แล้วก็จ่อยิงเลยค่ะ งงค่ะ
คือนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะนั่งอยู่หน้าร้านแล้วก็มองไป
คือเห็นเหตุการณ์ที่เขาตะโกนถามว่าตะโกนบอกว่ามึงลงมามึงลงมาอย่างนี้ค่ะ
ต่อมานะคะตำรวจสพปลวกแดงควบคุมตัวนายสุรพลผู้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็คือในซอยมับยางพรยี่สิบสามอำเภอปลวกแดงอะนะคะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ นายสุรพล ขี่รถจักรยานยนต์ออกมา
นี่นะคะไปทำแผนแล้วไปเจอกับรถกระบะของนายสาคอนคนเจ็บอยู่ในซอย
แล้วก็ขี่ตามประกบยิงตั้งสามนัดนะคะเมื่อกี้บอกว่าไงนะไม่ได้ตั้งใจ
ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ สามนัดเลยนะ แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์
มาเขาจะไปป่ะ ไปครับไป ไปไป เพราะมันมันไม่ใช่คนที่ผมไอ้นี่ไง
ครับเป็นคนละคนครับ อ๋อครับ เขาเข้าใจผิดเฉย เขาบอกว่าให้ไปต่อ
เขายอมไหม ถ้าทำแล้วเขาหายโกรธก็ทำอะครับ
นี่นะคะคือ ทีมข่าวของเราเนี่ยก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมมา
นายสุรพลเองเคยเป็นอาสาให้กับตำรวจสพปลวกแดง ครับ
แล้วก็อ้างว่าไอ้ปืนเนี่ยอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
เอามาจากบ้านเพื่อนตอนไปช่วยเพื่อนย้ายบ้าน
แล้วไปหยิบปืนของเขามา ตำรวจสพปลวกแดงก็เลยแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร
ทีมข่าวก็ไปคุยกับนางสาวเอ็มพี่สาวของนายสุรพลผู้ต้องหานะคะ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราทางโทรศัพท์
บอกว่าน้องชายกับอดีตน้องสะพ้ายอยู่ด้วยกันประมาณห้าหกปี
มีลูกด้วยกันสองคนเป็นลูกชายคนโตหกขวบนะคะ
ลูกสาวนี่แค่ขวบเดียวค่ะแยกกันอยู่ได้ประมาณสามเดือน
แต่ยังไม่ได้หย่ากันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แฟนใหม่ของน้องสะพ้ายเนี่ยก็คือรุ่นน้องในแผนกที่ทำงานที่เดียวกัน
กับนายสุรพลน้องชายตามแผนผังนี้เลยค่ะ
เขาบอกว่าเขาเห็นเขาเห็นเหมือนแบบว่าทางแฟนเขาอะก้าวขึ้นรถคันนี้มา ใช่ แล้วก็เลยมีการสะกดรอยตามอย่างเงี้ยเหรอครับ เขาบอกว่าเขากำลังจะขี่รถไปทำ
งานแล้วเหมือนเห็นพอดีอะไรประมาณเนี้ย เขาก็เลยเลี้ยวรถกลับ แต่ว่าทางทางน้องอะเข้าใจว่าคล้ายๆกับเหมือนรถมันซ้อนคันกันนะแล้วเขาอยู่
เขาขับมอเตอร์ไซค์อะเขาเขาเห็นเหมือน เหมือนแบบว่าเขาผู้หญิงอะ
ก้าวขึ้นรถคันนี้มาอะไรประมาณนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา

นายสาคอนบอกว่างงเลย งงจริงไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อน
ตอนเกิดเหตุเนี่ยนะกำลังขับรถไปกินหมูกระทะ แถว ครับ
แถวตลาดมาบยังพรนะคะ อยู่ดีรถจักรยานยนต์มาประกบข้าง
เคาะกระจกมาด่าเขาบอกให้ลดกระจกลงลดกระจกลง
เขาเองเนี่ยก็ก้มลงหยิบโทรศัพท์มือถือเพื่อจะถ่ายคลิป
นึกว่ามีคนมาหาเรื่องมาอะไรไงกะว่าจะได้เป็นหลักฐาน
กลายเป็นว่าอ้าวโดนยิงเลยค่ะ โอ้โห เขาชักปืนออกมาเลย มองไปเห็นเลยแหละชักออกมาคือแบบ
ลงต้นคอ นายสาคอนบอกว่าก็ขับรถผ่านเส้นทางนี้
ก็ไปกลับบ้านที่ทำงานเส้นทางนี้ทุกวันนะคะ
ยืนยันว่าไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุจริงจริงส่วนสาเหตุที่นายสุรพล
ผู้ก่อเหตุยิงผิดตัวก็เพราะว่ารถค่ะครับรถของนายสาคอนเป็นรถกระบะ
โยต้าวีโก้สีบรอนเงินแบบแคปมันเป็นรถรุ่นเดียวกันเลย อืม
กับรถของแฟนใหม่ที่เขาบอกมีปัญหากันอะมันรถคันเดียวกันรุ่น
รุ่นเดียวกันสีเดียวกันประมาณคล้ายกันแบบนี้นะคะ
แล้วรถติดฟิล์มทึบไงฮะคือมองไม่เห็นหน้าคนขับ
นี่ก็ติดฟิล์มเหมือนกันเลย ใช่รถฟิล์มทึบก็เลยเข้าใจผิดนะคะ
นางสาวอุไรพรอายุสี่สิบสองปีพี่สาวของนายสาคอนบอกว่า
ก็เป็นห่วงน้องค่ะเพราะว่าคุณหมอยังไม่สามารถผ่าตัด
เอาหัวกระสุนออกมาได้หลังเกิดเหตุนี่โอ้โห
โกรธคนก่อเหตุมากนะคะครับไม่ดูอะไรให้ดีก่อนนะ
ก่อเหตุแบบผิดฝาผิดตัวอย่างนี้ได้ยังไง
รอรอหมอใหญ่อยู่ว่าตรงช่วงแขนอาจจะผ่าได้หรือเปล่า
เพราะว่าหมอใหญ่ต้องเป็นคนบอกอีกทีนึง
แต่ช่วงนี้ผ่าไม่ได้ หมอบอกแล้ว
ถ้าผ่าเป็นอันตรายเพราะว่ามันทะลุปอดค่ะ
เลยบอกว่ากลัวเป็นอันตรายมากก็เลยไม่กล้า
แต่ว่าให้กระสุนอยู่อย่างนั้นอยู่ได้
แต่ถ้าผ่านคือว่าห้าสิบห้าสิบอะไรอย่างนี้
ใจลึกมันก็โกรธอะเนาะไม่รู้ว่าจะว่ายังไง
ใช่ป่ะยิงไปแล้วอะทีนี้เขาจะพูดยังไงเราก็ไม่รู้
กันให้น้องออกจากโรงพยาบาลก่อนมันก็แล้วแต่ตำรวจจ้ะ
ให้ตำรวจพูดอีกทีนึงว่าจะทำยังไง

ส่วนเรื่องทางคดีก็หลังอาการของนายสาคอนดีขึ้น
ตำรวจก็จะเรียกให้ไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
นี่ค่ะยิงผิดตัวก็ถูกดำเนินคดีอยู่ดีนะคะ
ถึงจะถูกตัวก็ไปยิงเขาไม่ได้อยู่ดีนะคะ
ใช่ค่ะคือถ้าถูกตัวแล้วยังไง

แล้วดูพฤติกรรมเนี่ยคือยิงเขาเนี่ยสามนัดนะ
แล้วยังโทรไปหาอดีตภรรยา

พฤติกรรมเนี่ยโอ้โหความจงใจต่างเนี่ยโอ้โห